ตอนนี้ผู้หญิงหลายคนอยากทำบัตรประชาชนหาย
อยากไปทำใหม่กับนายอำเภอสุดหล่อ

โสดและอายุน้อยที่สุดในประเทศด้วย

ดูหน้าให้มันชัดหน่อยเป็นยังไงนี่

ในอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรำ

เป็นนายอำเภอหนุ่มรูปหล่อเหมือนพระเอกหนังเลย
แล้วเป็นนายอำเภอที่มีอายุน้อยที่สุดในประเทศไทย
พ่วงท้ายว่าไม่มีแฟนนะครับ
โสดอยู่นะครับสาวนะฮะ

กับตัวจริงเป็นยังไงก็ไปที่อำเภอนาโพที่จังหวัดบุรีรำ
ไปเจอข้าราชการหญิงในอำเภอเขาพากันยิ้มน้อยยิ้มใหญ่

แล้วก็ได้มีการพูดคุยกันกับนายกันวลินเมืองแก้วอายุ สามสิบเจ็ด ปีนี่ใช่ไหม
นี่นายอำเภอป้ายแดงนะฮะเล่าให้ฟังบอกว่า

เขินเหมือนกันว่าก่อนหน้านี้เขาดำรงตำแหน่งป้องกันจังหวัดสุพรรณบุรี
เพิ่งย้ายมาเป็นในอำเภอที่แรกที่นี่
ขอบคุณทุกคนที่มาชื่นชมบอกว่าเขาหล่อแล้วก็มาให้กำลังใจ
ส่วนตัวเนี่ยตั้งใจจะทำหน้าที่ดูแลทุกสุขให้กับพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุด
ไปฟังเสียงในอำเภอสุดหล่อคนนี้แถมอายุน้อยคนนี้แถมโสดคนนี้กันหน่อยว่า

มีมาขอถ่ายรูปก็ยินดีนะครับไม่มีปัญหา
ครับในอำเภอนาโพคนนี้นะครับสามารถทำอะไรให้กับพี่น้องประชาชนได้
ก็ขอให้เข้ามาพูดคุยเข้ามาปรึกษาหารือได้ทุกเรื่องนะครับ
เพื่อพัฒนาอำเภอนาโพต่อไปครับ
ตามโซเชียลที่เขาเม้นต์กันนะคะว่า
เพราะในอำเภอท่านก็รูปหล่อน่ารักจริงค่ะ
วัยรุ่นนี่กรี๊ดมากเลยขนาดลูกสาวเพิ่งจะโตยังมากรี๊ด
ไหนมือทำไมต้องหล่อด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คิดมากคิดมากว่านายอำเภอทำไมต้องหลอกดีแล้ว สามสิบเจ็ด
เนี่ยก็ไม่ได้อายุน้อยแต่ว่าอาจจะอายุน้อยที่สุดในตำแหน่งนี้
ที่เขาเคยมีมาในตำแหน่งในอำเภอในประเทศไทยนะฮะ
คือที่บุรีรำเนี่ยเขามีในอำเภอหล่ออายุน้อย
คราวนี้ไปรู้จักกับประหลัดอำเภอป้ายแดงกันบ้าง
นี่เพิ่งสอบได้แต่อายุมากที่สุดในรุ่น
นี่เอามาชนกันหน่อยนี่คนนี้คือนายสมพรทองรักหรือว่าพี่สมพรครับ
ไม่ธรรมดาก็คือก็ถือว่าโอเคนะยี่สิบสี่นะครับ
คือคงจะสงสัยเหมือนกันใช่ไหมว่าทำไมถึงประหลัดถึงมาเป็นเอาตอนนี้
อายุเยอะแล้วเนี่ยทั้งที่อายุก็เยอะแล้ว

หลัดสมพรบอกว่าเขาพูดด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่นนะ
และภูมิใจบอกว่ามีความฝ่ายฝันว่า
นอนรักษาตัวอยู่นะฮะเมื่อไม่นานมานี้อาการดีขึ้น
แล้วอยากจะกลับมาทำตามความฝันให้ได้

ส่วนเวลาที่เหลืออีกไม่มากคือสองปีเนี่ยเขาบอกไม่สำคัญเลย
เขาทำแล้วเขามาถึงตรงนี้ได้แล้วเนี่ย
มันเป็นข้อคิดแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคนแล้วกันว่า
เป็นตัวอย่างที่ดีว่ามันไม่มีคำว่าสาย
สำหรับคนที่ต้องการทำตามความฝัน
ถ้าไม่ย่อท้อวันหนึ่งต้องประสบความสำเร็จ
เหมือนพี่สมพรหรือว่าประหลัดสมพรแน่นอน
โอ้สุดยอดปรบมือให้เลย

ถ้ามีความตั้งใจจริงถ้ามีความมุ่งมั่นก็ทำได้
ที่สำคัญเขามาทำงานเพื่อประชาชน
เป็นข้าราชการที่ดีของประชาชนนั่นเอง